บุกแทงนักเรียนหญิงชั้นมสองวัยสิบสี่ปีหน้าโรงเรียนเลยคุณ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีเด็กนักเรียนหญิงเสียชีวิตไปหนึ่งรายเพราะถูกแทงเนี่ยนะฮะ
ส่วนเด็กนักเรียนหญิงอีกคนได้รับบาดเจ็บ
เช้าวันนี้นะฮะช่วงเวลาก่อนเข้าแถวเคารพทงชาติก็คือก่อนแปดโมง
เกิดเหตุคนร้ายถือมีดบุกเข้ามาที่โรงเรียนบ้านเล้าวิทยาคาร
ที่ตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
แล้วใช้มีดแทงนักเรียนหญิงชั้นม๒
เสียชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณประตูหน้าโรงเรียน
ขณะที่ครูเวรกำลังยืนรอรับเด็กที่ลงจากรถรับส่ง
คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเด็กทั้งสองคนลงจากรถรับส่งนักเรียน
ปุ๊บคุณครูกำลังจะพาเข้าโรงเรียนไปเคารพทงชาติ
ปรากฏว่าคนร้ายวิ่งมาแทงเลยครับ
วิ่งมาแทงนักเรียนหญิงชั้นมสองอายุสิบสี่ปี
คนหนึ่งถูกแทงที่ต้นคอ๑แผลและหน้าอก๑แผล
เจ้าหน้าที่กู้ชีพเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
และในเวลาต่อมานะครับหนึ่งในนักเรียนหญิงมสองเสียชีวิตหนึ่งราย
ถามว่าคนก่อเหตุถูกจับกลุ่มได้ทันควันไหม

เกือบจะถูกรุมประชาธรรมเหมือนกันฮะ
คนก่อเหตุคือนายปรีชาวิชัยสอนอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ถูกครูและชาวบ้านช่วยกันล้อมจับไว้
แล้วก็ตำรวจมาฮะยึดมีดทำครัวยาว สามสิบ เซนติเมตร
ใช้ในการก่อเหตุแทงนักเรียนหญิงจนตายนะครับ
พบมีดยังมีคราบเลือดติดอยู่เลย
เนี่ยแล้วภาพสะเทือนใจคือกระเป๋าเป้ของน้องนักเรียน

เวรที่ทำหน้าที่ในการคุมรถรับส่งนักเรียน

คุณครูนะยังเสียงสั่นอยู่เลยตอนเล่าให้ฟังนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุชายคนดังกล่าวขี่รถจักรยานยนต์
ตามหลังรถรับส่งนักเรียนมา
ซึ่งคุณครูก็เข้าใจว่าเป็นผู้ปกครองของเด็กนักเรียนหรือเปล่า
พอรถรับส่งนักเรียนมาถึงหน้าโรงเรียนปุ๊บ
ครูก็จะให้นักเรียนเข้าโรงเรียนแล้วนะ
ก็คิดว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ปกครองของนักเรียนคนใดคนหนึ่ง
จะเอาเงินมาให้ลูกหรือเปล่าลูกลืมเงินหรือลืมของหรือเปล่า
ตอนนั้นรถโรงเรียนจอดแล้ว
แต่ผู้ก่อเหตุซึ่งไม่ใช่ผู้ปกครองนะคุณ
ชักมีดออกมาเดินปรีขึ้นไปบนรถโรงเรียน
เข้าไปหานักเรียนที่เสียชีวิตจ้วงแทงไปหนึ่งครั้ง
ลากลงจากรถแทงซ้ำอีกสองครั้งคุณมีเลือดตั้งแต่บนรถจนถึงข้างล่างนะครับ
ครูเองเห็นกับตาวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
เพราะว่าครูนะคุณหันไปมองเขาเนี่ยตัวคนก่อเหตุหันมายังไงรู้ไหม
ครูบอกโอ้โหต้องวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากครูและชาวบ้านนะครับ

นะฮะ แม่เขาอยู่บ้านเดียวกันในเจ้าของเราท่านบ่
ที่ลำกลมาผมเข้าใจว่าผู้ปกครองนี่เอาเงินมาให้ลูก

แล้วมันก็ ชักมีดออกมาแล้วมันก็หมุนเล่ารถขึ้นรถเรา
ประมาณคือยังหาเด็กหน่อยคนนี้ อืม
ประมาณผมก็บ่รู้คือกันว่า แม่นครับ เขาเป็นญาติกันบ่
แทงอยู่หมองไหนแทงทั้งรถหรือแทงแทงอยู่ข้างหลังรถ

แทงอยู่ทั้งรถเลยเห็นปะ อืม
วันนี้ผมก็เลยห้องคืน
ผมเลยแลนออกไปเอิญชาวบ้านมาซอย
พอผมกลับเขามามันยังว่าท่านได้มารถ

ครูเห็นแล้วว่านายปรีชาเดินขึ้นไปบนรถรับส่งนักเรียน
ครูกำลังจะถามยังไม่ทันถามเลย

มันยิ้มใส่ผมและชักมีดออกมาแทงเลยนะครับ

คนก่อเหตุที่ถูกควบคุมตัวไว้ในรถของตำรวจนะฮะ
ก็พูดให้ข้อมูลกับนักข่าว

เหมือนเขาบ่นอะไรของเขาคนเดียวนะครับ
คือมีรายงานแบบนี้ว่านักเรียนที่เสียชีวิต
จริงเป็นญาติของผู้ก่อเหตุนะ

เพิ่งจะพ้นโทษออกจากเรือนจำได้ประมาณสองเดือน
แล้วก็ชอบดื่มเหล้าเมาอลวาดเป็นประจำนะครับ
มักจะมีอาการหลอนหูแว่ว
โดยผู้ก่อเหตุอ้างว่าได้ยินเสียงของนักเรียนผู้ตาย

พูดว่าให้เอายาค่าย่าให้เขากิน
จนกระทั่งหลอนไปเองหวาดระแวงไปเองนะครับ
และช่วงนี้คือเขาท้องเสียติดกันหลายวัน
ก็เลยคิดว่ามีการใส่ยาค่าย่าให้เขากิน
โดยนักเรียนหญิงเป็นคนบงการ
คือหลอนไปเองด้วยสุขภาพตัวเองก็ท้องเสียด้วย

ทีนี้วันเกิดเหตุเช้านี้ก็เลยขี่รถตามตามนักเรียนหญิง
ซึ่งเป็นญาติแล้วก็มาก่อเหตุบนรถนักเรียน
คุณผู้ชมฮะคดีนี้เป็นคดีอุกอาจสะเทือนขวัญจริงนะครับ
ก็ต้องรอให้ตำรวจสอบสวนให้ได้ความนะฮะว่าเหตุใดถึงก่อเหตุนะครับ